มีแก๊งที่ไปหลอกผู้สูงอายุตามหมู่บ้านเกิด
ขึ้นอีกแล้วนะครับตอนนี้ไปเจอที่สุรินทร์นะฮะมีคนเขาไป
ถ่ายไว้ได้พอดีนะฮะถ่ายคลิปเอาไว้ได้คือไปหาคุณลุง
คุณป้าแล้วก็หลอกบอกนี่ให้ซื้อผงซักฟอกอ่าซองหนึ่งแค่
บาทเดียว แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดจับอะไรขึ้นมาในซองเนี่ยมันมีรางวัลอยู่ ค่ะ
คือพอเขาจับได้พวกหม้อหุงข้าวเตาแก๊สก็ไปหลอกคนเท่าคนแก่เพื่อจะหากลวิธีว่า
ยังไงต้องจ่ายค่าหม้อหุงข้าวค่าเตาแก๊สอย่างเงี้ยโชคดีคุณลุงท่านนี้

เพราะว่าเขาเขาเอานี่มาให้
คูปองพันกว่าบาทพันเก้าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
คูปองยังเลย ขายซองละหนึ่งบาท
ยาซักผ้า เออได้เลยครับ ยาซักผ้า มันไปที่แถว
เออรถ ดูเลยครับ เพราะว่ามันเคยมาหลอก นี่ฮะเดินนู่น
เดินหนีไปนู่นแล้วนะครับ ผู้หญิงคนนี้ นี่พี่คนถ่ายคลิปเขาบอกเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นพื้นที่หมู่บ้านแถวสำโรงทาบนะครับ คนที่โพสต์คลิปเนี่ยบอกว่าเตือนภัยระวังแก๊งมิจฉาชีพ
มาหลอกคนแก่นะ พอเดินตามจะถ่ายก็ไม่พอใจขู่จะให้คนในรถเนี่ยชักปืนยิง
แต่สุดท้ายก็รีบไปขึ้นรถแล้วก็ หลบหนีไปเลย เป็นรถกระบะทะเบียนขอนแก่น เขาเลยเตือนภัยบอกอยากให้ทุกคนระวังตัวนะฮะ
เราได้เจอกับคนถ่ายคลิปนะครับชื่อคุณแจ็คคุณแจ็คบอกว่าลุงอายุหกสิบหกกับป้าอายุเจ็ดสิบ
พักอยู่ที่บ้านบ้านอยู่บ้านครูหัวนาที่หมู่หนึ่งตำบลประดู่อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
เมื่อตอนบ่ายโมงนะฮะ มีรถกระบะขับมาจอดแล้วผู้หญิงในคลิปเนี่ยเดินมาหาลุงกับป้าที่บ้าน
ตอนนั้นเขายังไม่อยู่นะหลานยังไม่อยู่อยู่แต่ลุงกับป้าสองคนอายุหกสิบกว่ากับเจ็ดสิบนะครับ
จากนั้นก็นำผงซักฟอกในห่อพลาสติกเอามาขายบอกซองละบาทเดียวนะแต่ต้องซื้อห้าซองนะ
อยากลุ้นโชคที่เป็นรางวัลที่อยู่ในสลากในซองนี่นะฮะ
ลุงก็เลยซื้อห้าซองห้าบาท แกะซองออกมาดูอุ้ย
ได้รางวัลหม้อหุงข้าว คืออย่างนี้ก็ต้องให้เลยนะ อืม
ค่ะ ต้องให้เลยใช่ไหมตามความเข้าใจแต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้
เอาหม้อหุงข้าวมาให้แล้วบอกว่าโอ้มันมีค่าใช้จ่ายแบบนั้นแบบนี้
ต้องเสียเงิน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทถึงจะได้หม้อหุงข้าว โอ้โห
โชคดีคุณลุงบ้านนี้แกรู้สึกว่าไม่น่าไว้วางใจ
ก็เลยโทรหาหลานชายฮะแล้วก็เป็นที่มาของคลิปนี้ครับ
แกะซองแรกไม่ได้อะไรครับแกะซองที่สองเขาบอกว่าได้หม้อหุงข้าวสองอันครับ
แล้วเขาก็ไปเดินไปถือหม้อหุงข้าวมา
แล้วทีนี้เขาบอกว่าแกะแล้วต้องซื้อหม้อหุงข้าวเขาด้วยครับพี่ราคาพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทครับพี่
ก็คือพอแกะซองที่สองพอได้รางวัลได้รางวัลเป็นหม้อหุงข้าวเขาก็มากดดัน

คือถ้าคนแก่อยู่ตามลำพังก็จะยัดเยียดกดดันให้ให้เอาสินค้าจนได้อะ อันนี้หลานชายเขาอ้างนะ ค่ะ รู้ทัน
นะ อืมหลานชายเขาอ้างว่าอย่างนี้นะ เผื่อผู้หญิงท่านนี้รถกระบะคันนี้ไม่ได้ทำอย่างนั้นจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกมาได้นะครับ
แต่คนที่เขาลงคลิปเขาให้ข้อมูลว่าอย่างนี้ แล้วก็มีคนมาแสดงความเห็นนะครับในคอมเมนต์นะครับของคลิป
บอกว่าเคยเจอเหมือนกันนะลุงแถวบ้านเจอแบบนี้ถูกรางวัลได้เตาแก๊ส สุดท้ายเสียเงินไปสองพัน
ก็เลยเชื่อว่าเป็นกลุ่มมิจฉาชีพแบบเดิมที่จะไปหาบ้านที่มีคนแก่อยู่ลำพัง
ยิ่งตามต่างจังหวัดเนี่ยกลางวันลูกหลานก็ไม่ค่อยอยู่กัน
มุกประมาณแบบนี้เคยมีมานานแล้วเนาะ จะเน้นหลอกคนเฒ่าคนแก่ต้องระวังนะคะ